ส่วนเหตุความวุ่นวายที่เกิดขึ้นกลางวงเสวนาในงานวันสัญญาธรรมศักดิ์ประจำปีนี้นะครับ
ก็มีกลุ่มนักศึกษาที่เรียกตัวเองว่ากลุ่มการศึกษาเพื่อความเป็นไทย
และกลุ่มธรรมศาสตร์เสรีเพื่อประชาธิปไตยก็ได้ไปชูป้าย
ประท้วงพร้อมกับตะโกนคัดค้านร่างรัฐมนูล
จนทำให้นายมีชัยรุชุพันธ์ต้องยุติการปราธกถากลางคัน
ครับ มีได้รับรองการจัดการสวัสดิการการศึกษาในระดับช่วงชั้นที่สี่อีกต่อไป จะมีและจะให้มีจัดการจัดตั้งกองทุนสำหรับสนับสนุนการศึกษา ของผู้ยากไร้
ข้าพเจ้าขอกังวลว่า บทบัญญัติบทบัญญัติดังกล่าวจะมีผลกระทบต่อสิทธิและสวัสดิการของประชาชนในวงกว้าง จึงให้ขอเรียนข้อเสนอข้อกังวลต่อท่านดังนี้ อย่างน้อยช่วย ให้เกียรติให้เกียรติ คุณไม่มีวินัย
นั่นก็เป็นบรรยากาศความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในเวทีปราตกฐา
ของนายมีชัยรุชุพันธ์ประธานกรรมการร่างรัฐมนูล
หรือว่ากรทที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะครับ
เมื่อนายพระฤทธิวารักษ์นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่๕
จากกลุ่มการศึกษาเพื่อความเป็นไทยชูป้าย
พร้อมข้อความอย่าทำร้ายเยาวชนกลางวงปราธกฐา
พร้อมเรียกร้องให้กรทกำหนดให้การศึกษา
ครอบคลุมถึงมัธยมศึกษาตอนปลายนะครับ
ก็ทำให้การปรัฐกฐาของนายมีชัยต้องสะดุดลง
จากนั้นก็มีกลุ่มธรรมศาสตร์เสรีเพื่อประชาธิปไตยใส่หน้ากาก
รูปผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเข้ามาตะโกนขับไล่นายมีชัย
และพลเอกประยุทธ์พร้อมชูป้ายข้อความโหวตโน

จนทำให้นายมีชัยต้องยุติการปรัฐกฐา
พร้อมระบุก่อนลงจากเวทีนะครับว่าถ้าวันหนึ่ง
พวกคุณโตขึ้นจะต้องเรียนรู้ประสบการณ์

ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะนำตัวผู้ประท้วงออกไปจากการจัดงาน
โดยไม่มีเหตุรุนแรงใดนะครับ
นายมีชัยก็กล่าวภายหลังว่าเป็นธรรมดาของการแสดงออกอย่างเสรี
หากแสดงออกอย่างบริสุทธิ์ใจก็ถือเป็นสิทธิ์
แต่หากถูกวานมาถือเป็นเรื่องที่น่าเสียดาย
เพราะมองว่าเห็นต่างได้แต่ไม่ควรริดลอนสิทธิของผู้อื่น
เชื่อว่าเหตุการณ์ลักษณะนี้จะเกิดขึ้นอีกเป็นระยะ
เพราะมีการระดมกำลังจากพักการเมืองบางพักซึ่งไม่เหนือความคาดหมาย
ขณะที่นายธีรยุทธ์บุญมีอดีตผู้อำนวยการสถาบันสัญญาธรรมศักดิ์
กล่าวในหัวข้อกฎหมายคนจนความเหลื่อมล้ำและการพัฒนาว่า
ปัญหาในสังคมไทยเกิดจากการบังคับใช้กฎหมายที่ไม่ยุติธรรม
สิ่งสำคัญคือ หากไม่ ปฏิรูปด้าน การเมือง จะไม่ สามารถ แก้ปัญหาความยากจน ได้ เนื่องจากมี สมาชิกเสนอญัตติมาจำนวนหก ญัตติ คือ
ส่วนตัวเห็นว่าคอสชยังไม่ได้ปฏิรูปประเทศ และมีแนวโน้มว่าจะไม่สำเร็จ
เชื่อว่าการปฏิรูปจะสำเร็จต้องขึ้นอยู่กับกลไกของประชาชน
ผมมองว่าคอสชยังไม่ได้ปฏิรูปประเทศ
แล้วก็มีแนวโน้มจะปฏิรูปไม่สำเร็จ
แต่ก็ยัง ให้ โอกาสให้ความหวังว่ายังไม่สายเกินไป
ในเวลาที่เหลืออยู่ที่จะปฏิรูปประเทศ
หัวใจสำคัญของการปฏิรูปนะครับ ผมสรุปตรงนี้แล้วนะครับ
คือการส่งเสริมสนับสนุนสร้างเครือข่ายกลไกอำนาจค่านิยม
ความรับผิดชอบของภาคสังคมและชุมชนขึ้นมา เพื่อทวงดุลกับการใช้อิทธิพลอำนาจเกินขอบเขตกติกาของทั้งนักการเมืองข้าราชการและกลุ่มอิทธิพล นอกระบบ นะครับ
การแก้ปัญหาที่มอเตอร์ไซค์โทษลอตเตอรี่หาบเร่แผงลอยวินมอเตอร์ไซค์ ได้อย่างยั่งยืนนั้น
แก้ได้โดยอำนาจของชุมชนและการปกครองท้องถิ่น โดยไม่จำเป็นต้องใช้การรัฐประหารหรือมาตรา สี่สิบสี่ แต่อย่างใด
นอกจากนี้นายธีรยุทธ์ไม่ขอแสดงความเห็นว่าร่างรัฐธรรมนูญจะผ่านการออกเสียงประชามติหรือ ไม่นะครับ หัวข้อที่สอง
แต่กังวลปัญหาที่เกิดขึ้นในอนาคตจากการให้อำนาจคอสชแต่งตั้งสวทั้ง สองร้อยห้าสิบ คน
และมีความพยายามให้สวมีอำนาจเลือกนายกรัฐมนตรี
เหมือนกับนำหลักการประชาธิปไตยไปเสียสละครับ